Welcome to ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
รับทุกท่านเข้าสู่รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ และขอเชิญพบ
กับสองพิธีกร กายมวยไทยไฟเตอร์ และท็อปมวยไทยไฟเตอร์ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
และขอกราบสวัสดีพี่ท็อปด้วยนะครับ ขอต้อนรับ สวัสดีครับน้องกายครับ
ผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์พบกันแบบนี้เช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาแบบนี้
นะครับทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรา รายการที่เรียกได้ว่าพร้อมเสิร์ฟตรงความมันถึงบ้านคุณผู้ชมนั่นเองนะครับ
อยู่กับผมเช่นเคยครับ กายวรวัฒน์ต่อเจริญสุขครับ แล้วผม
Welcome to Thai Boxing Show on T V and now ไทยรัฐมวยไทย Fighter.
Join us every Saturday at two p m to four p m on Thairath T V Channel thirty-two. และก่อนอื่นนะครับต้องขอ
คุณฟอร์ดแรนเจอร์เกิดมาแกร่งฮะและขอขอบคุณปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ย

แพ้ชนะทันทีนั่นเองครับท่านผู้ชม
และสิ่งที่ทำให้รายการนี้แตกต่างจากรายการอื่นนั่นคือ
นั่นก็คือนักชกคนไหนนะครับที่ชกได้สนุกดุเดือด

แต่ถ้าเรียกได้ว่าชกได้สนุกดุเดือดสุดๆไปเลย
และตอนนี้นะครับนักชกทั้ง ห้า คู่มารอท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
เราไปทำความรู้จักกับนักชกในคู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
ตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายลุงวันนี้มาเจอกับอินทรีแดงเมืองกล้วยตากครับ
และคู่ที่สองรัศดาสอทอเล็กภูเก็ตวันนี้มาเจอกับฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้าง
มาถึงคู่ที่สามของเรานะครับสงขาเล็กสชัยเจริญ
วันนี้นะครับมาซัดกับพร้อมรบเพชรปตอ สงขลาเล็กสอชัยเจริญ takes on พร้อมรบเพชรปตอ
จับตาดูคู่นี้ให้ดีนะครับรองคู่เอกของเรา
Takes on สายรุ้งสอชัยเจริญ.
และคู่นี้นะฮะคู่เอกของเรามันแน่นอนนะครับ
เสือฝ้ายสอศักดิ์สิทธิ์วันนี้มาเจอกับหนุ่มสตึกชัยโรจน์เซอร์วิสครับ
สือฝ้ายสอศักดิ์สิทธิ์เช็คโซนนุ่มสตึกชัยโรดเซอร์วิส
ความมันในวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันกับรายการ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะมาระเบิดความมันด้วยมวย
เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ไฟต์ชนะ สามสิบหก ไฟต์และแพ้ สิบสาม ไฟต์ครับ

คนนี้มาจากอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ไฟต์ชนะ สี่สิบสี่ ไฟต์และแพ้ สิบสี่ ไฟต์ครับ

ได้ชมกันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาครับ
ณสนามมวยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือว่าที่มนตรีสตูดิโอนะครับ
เราเดินทางมาถึงครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครับกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ตลอดการเดินทางครับจนถึงปัจจุบันในครั้งที่ ยี่สิบ
ความมันความสนุกยังคงตราตรึงของในจิตใจของแฟนมวยทั่วประเทศครับ
รวมไปถึงเชื่อได้เลยว่าจะตาตึงหัวใจแฟนมวยทั่วโลกครับ
เพราะว่าไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับเราสนับสนุนทำมวยไทยให้เป็นกีฬา
ไม่สนับสนุนเรื่องการพนันครับ นี่แหละครับ
ทำให้เกมกีฬามวยไทยดูง่าย คนทั่วไปดูเป็นครับ
มีแพ้มีชนะครับแล้ววันนี้ครับนอกเหนือจากความมันครับ
กับคู่มวยสนุกแล้วนะครับยังมีการลุ้นครับเงินรางวัลของนักมวยทั้งคู่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท หากชกโคตรมันรับไปเลยครับ
คู่มวยในรายการวันนี้นั้นเราอัดแน่นนะครับ

จะเจอกับหนุ่มสตึกชัยโรดเซอร์วิส
คลับมวยไทยจะเจอกับสายลุงสอชัยเจริญ
นี่เป็นคู่เปิดหัวครับตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายรุ้ง
จะเจอกับอินซีแดงเมืองกล้วยตากครับ
ทางด้านอินซีแดงเมืองกล้วยตากครับ

จากบ้านแท่นชัยภูมิ ยี่สิบสี่ ปี สาม ฟอร์มหลังแพ้ สอง ชนะ หนึ่ง ครับจากค่ายมวยสิทธิ์เจสายลุง
ครับสิงห์เหนือเจอเสืออีสานแล้วครับ
แม้ว่าจะเป็นเด็กจากชัยภูมิครับแต่ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยทีเจใส่ลุงครับ
ที่นครสวรรค์ครับบ้านใกล้เรือนเคียงกับพิษณุโลกเลยครับ
ต้องบอกว่าชื่อชั้นเก่ากว่านะครับ
ตู้ทรหด โอ้สลับแล้วขยับจะแทงนะครับอินทรีแดง
ไม่แทงครับแต่ฟันศอกโอ้โหตะเภาทองสวนด้วยศอกขวาเหมือนกัน
หนักแรงและเก๋าอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับ
แดงพยายามจะเปิดเกมครับวางได้แข้ง
สาดเข้าไปก่อนครับรูปร่างได้ลอยกว่าครับทางด้านอินทรีแดง
สีแดงนั้นประเภทไม่ยอมคนเหมือนกันแหละครับ
เคยมาโชว์ฟอร์มในมวยรอบแล้วก็สร้างผลงานได้ดีครับ

เด็กคนนี้ครับไม่ธรรมดา สู่ได้แฟนมวยได้สัมผัสกันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ
สีแดงเกินร้อยครับหัวใจเอาละครับพยายามจะล็อกในและเสียบ
นี่ครับแข้งขวาหน้าของธนาอินทรีแดง
ซ้ายกับขวาครับวางด้วยแข้งซ้ายเติมเข้าไปอีกที
พยายามจะเบียดเข้าไปอินซีแดงนั้นฉาบฉวยเลยครับแม่
แดงพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย
โดนแล้วคืนครับ ขยับมาทิ้งด้วยหมัดซ้ายอีกทีครับ พยายามจะเน้นที่กำ
พยายามเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าแล้วครับ
นี่ครับปักศอกขวา
ก็ไม่แน่นอนครับหมัดมวยครับ
เราให้มวยเดินนะครับ

สีแดงขยับเข้ามาซ้ายโอ้โหดูครับ
จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายเรียกเสียงเชียร์

สามสิบสอง แฟนหมัดมวยที่ ต้องการมารับชมกับอรรถรส

สามารถเดินทางมาได้ครับที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
ว่ามนตรีสตูดิโอครับสตูดิโอที่เก้าครับ
รับชมฟรีครับแล้วก็ได้บรรยากาศสนุก
แต่ต้องบอกว่าดูที่เวทีนี่บรรยากาศอรรถรสจะต่างกันกับดูที่หน้าจอครับ
ความสนุก แล้วก็บรรยากาศที่อบอวลนะครับด้วยเสียงเชียร์
มาดูสดๆในสนามมนตรีสตูดิโอครับ
แล้วก็ถ้าไม่ว่างก็ติดตามชมทางช่องไทยรัฐทีวีครับ

นำเสนอทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา
ย้ำกันอีกครั้งว่าไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เรา
ไม่สนับสนุนในเรื่องของการพนันครับ

วางด้วยแข้งขวาดักเอาไว้ครับอินทรีแดง

เอาความใหญ่เบียดเลยครับอินซีแดง

ตะเภาทอง
มา ถ้าพูดเรื่องทรงมวยเนี่ยอาจจะไม่สวยงามนักครับนี่ครับ
แต่หนักแน่นรุนแรงครับอินซีแดง ครับ

ได้ใจแฟนมวยแล้วครับอินซีแดง
ทองพยายามจะเน้นที่หมัดเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ
ขยับออกได้ตามใจเลยครับอินสีแดง
อาศัยลูกขยันแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้าย
ตะเภาทองช้าไม่ได้ครับดูครับโอ้ช้านี่โดนซ้ายทันที
พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับ
ล้วงลำตัวตบด้วยฮุกซ้ายเอาครับเจอแข้งสวนเข้าไป
โอ้เป็นมวยที่กล้าออกอาวุธครับอินซีแดง

รบกวนการของทางด้านตะเภาทองและล็อกล่างตีขวา
ไม่สนเลยครับว่าคู่ต่อสู้นั้นจะออกอะไรมาแต่
พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่ครับอินทรีแดง
ครับเดินลุยตอนเข้ามุมครับ

มาครับเจอฮุกซ้ายคืนอีกแล้วครับ
พยายามจะเน้นที่หมัดวงในของอินทรีแดง
เกาะในเสียบซ้ายแล้วคา

โอ้โหระวังแข้งโดนเข่าระวังเข่าโดนหมัดเลยครับนี่ครับ
วางขวาวางซ้ายแล้วซ้ายอีกแล้วครับ

โอ้พยายามจะเร่งเกมครับตะเภาทองหมดยกที่สองครับ
โอ้โหหัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับ
แต่อย่าลืมครับ เราชกในรูปแบบ ห้า ยกครับ
ยังเหลืออีกสามยกด้วยกัน
เราเดินทางมาถึงยกที่สามแล้วครับตอนนี้
กับคู่เปิดหัวครับดุเดือดเลยครับ
แม้ว่าตะเภาทองจะเก๋ากว่านะครับ
แต่พอขยับปั๊บในซ้ายของอินซีแดงแกขึ้นทันทีครับ
ครับสองยกที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของตะเภาทองเลยครับ
แดงพยายามจะกดมาแล้ววางซ้ายอีกแล้ว

พยายามจะเล่นงานฐานล่างเจอซ้าย
เดาทางไม่ถูกเลยครับตะเภาทอง
ทั้งซ้ายทั้งขวาครับขึ้นตลอดครับนี่ครับซ้ายของทางด้านอินทรีแดง
ลาหอทองพยายามจะยิงด้วยหมัดขวาครับแล้วขวางหน้า

ตีไม่ชัดเจนครับกรรมการต้องรีบแยก
มีโต้มีเถียงตลอดครับอินซีแดง

เทาทองเดินเบียดบ้างครับทิ้งด้วยขวาตรง

ขยมได้ตีได้ไม่ได้ครับตีด้วยขวาครับ
วงในก็ไม่ยอมเหมือนกันครับอินซีแดง
ตะเภาทองพยายามจะเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาแต่ยังวืดเจอซ้ายส
เอาละครับพยายามจะสวนด้วยซ้ายสวนด้วยขวาเหมือนกันครับ
มาครับ ฟันด้วยศอกครับวางขวาอีกแล้วครับ
ลวมไม่ได้ครับแกมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับอินทรีแดง
คนนี้ โอ้แล้วกองเชียร์นี่เอาใจช่วย
เกือบไปแล้วครับ ผากศีรษะไปนิดเดียวครับ
จังหวะตะวัดก้านคอครับมาครับแล้วเสียบในคาไว้
โอ้โห ตะเภาทองนั้นเล่นทีเผลอเลยครับ
แต่อินซีแดงนั้นยังไม่พลาดพยายามจะเบียดเข้ามาเจอหมัด
ไหนเบียดโอ้ตะเภาทองเล่นงานบริเวณลำตัว
เอาละครับวงใน จังหวะมุดเข้ามาครับเจอล้วงลำตัวครับ
ทำอะไรกันไม่ถนัด เบียดเข้ามา
มัดแต่แกลุกทันทีครับ

หัวด้วยขวา เกาะในตี

ด้วยซ้ายแปะเข้าไปอีกทีครับอินซีแดง
ลูกขยันแล้วครับอินซีแดง

หมดยกที่สามครับดุเดือดอีกแล้วครับ

มาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
นี่คือความสนุกของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์แล้วครับ
การถ่ายทอดสดการแข่งขันมวยไทย
ที่ทางทีมงานพยายามจะทำกีฬามวยไทย
ให้เป็นกีฬาที่ทั่วคนทุกคนทั่วโลกนั้นดูได้

ครับเราไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับ
ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับ
คนหนึ่งเดินบทเดินเบียดครับ
อีกคนนึงลูกหนักก็ยังไว้ใจได้อยู่ครับสำหรับทางด้านตะเภาทอง
เภาทองนั้นพยายามจะอาศัยความเก่ากระดูกประสบการณ์แล้วครับ
แต่พอขยับปั๊บในซ้ายของอินซีแดงนั้นขึ้นทันทีครับ
เป็นนักมวยที่กล้าออกอาวุธครับอินสีแดง
เดินทางมาถึงยกที่สี่ครับ

พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดขวาแต่วงใน
วงในอินสีแดงกดคอไว้
ครับ วิ่งทุบด้วยขวาก่อนครับวางด้วยซ้ายคืน มาครับจังหวะวงนอกแล้วบอกว่าเป็นรองทางด้านอินทรีแดงอ้าวเจอเหลี่ยมของตะเภาทองครับ

ตีด้วยขวาครับ

การแยกครับ

วืดวางซ้ายเนื้อเนื้อครับ

สีแดงขยับเดินต้อนบ้างครับ

ครับเอาคืนด้วยแข้งขวา โอ้ยพยายามจะใช้ศอกขวาเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว ขยับเข้ามามาแล้วครับแข้งซ้ายของ
อินทรีแดง โอ้ดูครับล้วงลำตัว พยายามจะเลือกไปที่เป้าใหญ่ครับตะเภาทองทุบอีกแล้วครับ

พยักหน้าเลยครับเจอต่อยลำตัวเข้าไป

แดงวางซ้ายตะเภาทองต่อยหน้า

ลงล่างครับทางด้านอินทรีแดง

แดงรอจังหวะขยับวางขวาโอ้

โยกเข้ามาอีกแล้วครับวางด้วยซ้าย

ล่างครับตะเภาทองแต่อินทรีแดงเดินหน้าลุยเลยขวา
ที่สี่ครับโอ้เดือดจริงครับ

เสิร์ฟความมันกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
โอ้โหสี่ยกกับคู่มวยเปิดหัว

ผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันซัดกัน

นี่ครับทางด้านโฉมหน้าของอินซีแดงเมืองกล้วยตากครับ
โอ้โหหัวจิตหัวใจแกไม่ธรรมดาเลยครับเด็กคนนี้
อ่าแลกอาวุธกับตะเภาทองได้สนุก
ที่สำคัญนั้นเป็นมวยที่ฉกฉวยจังหวะได้ดีครับ
โดยเฉพาะแข้งซ้ายนะครับจับตาดูดีๆ
โดนลูกหนักลูกแรงของธนาตะเภาทอง
นวดลำตัวไป เรื่อยครับตั้งแต่ยก ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีสะอึกเหมือนกันครับ

หัวใจ นั้นสอบผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อินทรีแดง
วันนี้จะขึ้นชั้นได้หรือเปล่าครับกางเกงสีแดงตะเภาทองจะเป็น
คนให้คำตอบแล้วครับ มาแล้วครับซ้ายของอินทรีแดง
อินทรีแดงชื่อนี่เป็นพระเอกนะครับ วันนี้จะเป็นพระเอกหรือเปล่า
เบียดเข้ามาโอ้เจอซ้ายอีกแล้วขยับเข้ามา

ตะเภาทองพยายามจะตัดล่างเขี่ยขาหน้า

มาอีกแล้วครับแข้งซ้ายของอินซีแดงแข้งขวา
ตะเภาทองวางขวาเจอซ้าย
โต้ซ้ายอีกแล้วโอ้ยเนื้อเน้นเลยครับ
พยายามจะงัดหมัดขึ้นมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมครับ
เภาทอง ไอ้สีแดงรีบคว้าในและตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ
ขวาก่อนไหนเสียบซ้าย
จะเดินครับอินทรีแดงทางด้านตะเภาทอง ไม่หนีไม่

ในช่วงปลายยกแบบนี้ครับจะพลาดไม่ได้เลยครับ
วินาทีสำคัญครับซ้ายยาว
เตะได้ทุกจังหวะเลยครับอินซีแดง
แล้วก็ครบ ห้า ยกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหกับคู่เปิดหัวของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
อ่าสุดยอดแห่งความมันเลยครับ
วางมาตรฐานไว้ดีครับสำหรับวันนี้
โอ้โหถือว่าดุเดือดครับ

ออกแบบไหนบนเวทีที่พิธีกรทั้งสองท่านครับ
โอ้โห ชกกันไม่หยุดแบบนี้

นี่แค่คู่แรกเท่านั้นนะครับพี่ท็อป

ดีกรีความมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนรายการนี้

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
มวยไทยไฟเตอร์